มาเอาใจคอเพลงขาร็อกกันหน่อยนะคะ
สนุกสุดเหวี่ยงกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว

สำหรับเทศกาลนี้เขาบอกว่าเป็นเทศกาลดนตรี

จัดมาอย่างต่อเนื่องเป็นเวลาสี่ปี

ซึ่งระเบิดความสนุกไปเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา
ท่ามกลางหุบเขาธรรมชาติที่ปากช่องจังหวัดนครราชศรีมา
ซึ่งก็มีเหล่าศิลปินร็อกแนวหน้าของเมืองไทย
สลับสับเปลี่ยนกันมามอบความสุข
ต้องเรียกว่าสนุกสุดเหวี่ยงกันเต็มที่จริงเลยนะคะ

เพราะว่าใกล้จะเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วนะคะ
ใครที่เป็นแนวเพลงแบบนี้ก็เตรียมตัวเอาไว้เลยนะจ๊ะเตรียมเงิน